คือหนุ่มก่อสร้างคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ถูกเสาปูนเนี่ยล้มทับทับข้อเท้าหัก
ทีนี้พอข้อเท้าหักปุ๊บก็ต้องไปรับการรักษา
แพทย์ก็ใส่เฝือกอะค่ะใส่เฝือกพักรักษาตัว
ก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านของน้องชาย
เครียดทำอะไรไม่ได้ก็เลยดื่มเหล้า
ทีนี้เครียดนะคะพยายามที่จะตัดเฝือกออก

พยายามจะตัดข้อเท้าของตัวเองออกด้วย
ทีนี้เลือดก็ไหลค่ะเต็มพื้นไปหมดเลย

สุดท้ายนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
สาเหตุนะคะเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเครียดจากการบาดเจ็บ
แล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ริมถนนติวานนท์รังสิตตำบลบางกระดี

หน้าบ้านเนี่ยไปพบกับนายประเสริฐสนวาทีอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
กางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียวนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่
สภาพศพขาขวาเนี่ยกระดูกแตก
ข้อเท้ามีบาดแผลเกิดจากของมีคมหวิดจะขาดเลยนะคะ
เสียเลือดมากเลยเลือดอยู่บริเวณพื้นเนี่ยเต็มจำนวนมากเลยค่ะ
ก็ถูกตัดออกมาทิ้งเอาไว้หนึ่งอัน

พบกองเลือดอยู่ใกล้กับโซฟาแล้วก็มีไม้เท้าค้ำยันหนึ่งข้าง
มีดทำครัวที่เป็นติดคราบเลือดอยู่เนี่ยหนึ่งเล่ม
เหล้าขาวถูกดื่มไปจนหมดเลย วางไว้อยู่หนึ่งขวด แต่ก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
ตำรวจไปสอบสวนนายสมพงษ์เชื้อโนนแดงอายุ ห้าสิบสอง ปีก็ทราบว่าบ้านหลังนี้เป็นของนางสาวอริสราเชื้อโนนแดงอายุ ยี่สิบห้า ปีลูกสาวกับนายสมพรสนวาทีอายุ สามสิบเอ็ด ปีลูกเขย
ก็ทำอาชีพรับจ้างรับเหมาก่อสร้าง ส่วนผู้ตายเนี่ยเป็นพี่ชายของลูกเขย
แล้วก็มาทำงานด้วยกัน โดยเมื่อ สามสี่ วันก่อน
ขณะที่ผู้ตายทำงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างเกิดอุบัติเหตุค่ะถูกเสาเข็มล้มลงมาทับขาขวาจนข้อเท้าหัก
แพทย์ก็ต้องรักษาด้วยการเข้าเฝือกตั้งแต่ เท้าเนี่ยไปจนถึงหน้าแข้งเลย
แล้วก็มาพักอยู่ที่บ้านนี้กระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ย
นายประเสริฐผู้ตายโทรศัพท์ไปบอกลูกเขยแล้วก็ลูกสาวที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดบอกว่า
ปวดแผลเหลือเกินรู้สึกรำคาญเฝือกที่ใส่อยู่
พร้อมกับบอกว่าจะถอดเฝือกเองลูกเขยกับลูกเขยเอ่อ
เขยก็ห้ามปรามขอให้ใจเย็นก่อน
ให้แผลหายก่อนอย่าเพิ่งไปทำอะไรแต่ว่าน้ำเสียงผู้ตายที่โทรมาเนี่ย
เหมือนคนเมาเลยนะคะไม่ยอมฟังอะไรทั้งนั้น
จนเช้าวันนี้เพื่อนก็โทรศัพท์ไปบอกว่า
พบพี่ชายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านซะแล้วล่ะค่ะ
หลายวันยัง เขา อ๋อ วันเสาร์
เวลานั้นเขาจะนั่น ช่วยตัวเอง ก็เลยมานั่งมันอันนี้มัน

มีวันนี้น้องชายเขาก็รับเหมาไป

วันนี้เมื่อคืนอยู่คนเดียว เมื่อคืนนี้อยู่คนเดียว
ปกติเราจะพักกับเอ่อ

มีน้องสะพ้ายเขากับ
น้องชายเขาเจ้าของบ้าน

วันก่อนนู่นกับน้องชายเขาก็มาดูอยู่

ผู้กำกับการสภ.ปากคลองรังสิต
เปิดเผยว่าจากการโทรศัพท์

ของผู้ตายเนี่ยนะคะก็ทราบข้อมูลว่า
คือพี่ชายเป็นคนติดเหล้าอย่างหนัก

เพราะว่าตัวเองเขาก็รับเหมางานเอาไว้ที่ต่างจังหวัด

แล้วก็โทรศัพท์ถามถ่ายอยู่ตลอดเวลานะคะ

เกิดจากความเครียดที่บาดเจ็บ

เฟือกไม่พอคุณผู้ชมพยายามตัด
ข้อเท้าของตัวเองให้ขาดอีกค่ะ

ก็เลยออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน

ก็บาดเจ็บจนเสียชีวิต

พยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเพื่อหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ